แทบจะมองไม่เห็นนะคะเขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอดแต่วันนี้ซิมจะใช้ความรักทำให้แฟนกลับมาตาดีเหมือนเดิมสู้ค่ะ
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
ห้องนอนของคนจนจน
คุณนบและคุณซิมร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้อยู่นะครับ
รายการขวัญใจของคุณผู้ชมมาแล้วครับ
ว่าเวลาของเราก็คือ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์
เพราะนั่นคือร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
การประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงผ่านเสียงเพลงลูกทุ่งนะครับโดยมีนักสู้สองคนที่จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ถ้าร้องถูกครบสิบเพลงทั้งคู่เลยรับไปเลยครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุดสองล้านบาท
ยิ่งอยู่นานยิ่งแจกเยอะนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเป๊กมีนักสู้คนใหม่ที่จะมายืนเคียงข้างคุณซิมและประคับประคองสู้ไปเพื่อเงินสองล้านด้วยกันค่ะ
ศึกนี้เป็นการประชันกันของสองนักสู้ มุมแดงลุงนบคุณลุงคนซื่อชายผู้เป็นความหวังของภรรยาและลูกส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเราคุณซิมแม่ค้าขายถั่วคนขยันวันนี้มาประเดิมยกที่หนึ่งกันครับ
สวัสดีค่ะ เชิญ ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ทำไมดูค่อยเดินค่อยดูค่อยวิเคราะห์
เป็นยังไงคะลุงนบคะเวทีฉากของเราเป็นไงบ้างคะ

คือผมได้ดูแต่ในทีวี
แล้วไม่ได้มาสัมผัสกับความเป็นจริง
แล้วณตอนนี้เราอยู่ในทีวีแล้วลุงนบ

แล้วแหมสันติสุขยังหล่อขนาดนั้นเลยเราจัดระเบียบชุดสั่ง ก็สวย

จะมาตบกันได้ปะ
แนะนำครอบครัวที่มาเชียร์กันก่อนนะครับ

แล้วก็คุณแม่อุสาและลูกอันอันนะครับ

ทางฝั่งลุงนบก็มากับครอบครัวเหมือนกันค่ะ

คุณพี่วันนะคะแล้วก็น้องเต้นะคะ

ก่อนจะพูดคุยกันด้านล่างเห็นมีถั่วอยู่ในมือ
ระหว่างตาที่ถามลุงนบบอกออกทีวีไหมอะไรไหม

เขาจะส่งถั่วมาให้เรานะคะ

คุณซิมรับเข้ามาอีกที ค่ะ

อ๋อ ถั่วนี่ต้องกินเม็ดที่ช้าๆนะคะ เดี๋ยวนะเม็ดที่ช้าๆคืออะไรฮะ
อย่ากินเม็ดลีบค่ะเม็ดลีบไม่อร่อยค่ะ
คนละรีบกันเม็ดรีบก็คือไม่ได้รีบไปเม็ดรีบก็คือเม็ดเล็ก
ถูกไหมฮะเอางี้เดี๋ยววันนี้เราจะให้ใครแข่งก่อน
คุณซิมแข่งก่อน ก่อนจะไปนั่งออกทีวีครั้งแรกอยากพูดอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้าน เป็นเจ้าถิ่นนะครับ
ก็อยากให้ทั้งบ้านเปิดดูทางไทยรัฐทีวี
ร้องได้ให้ล้านกันเยอะๆ นี่
ลุงนบคะอย่าหาว่าเป๊กอย่างนู้นอย่างนี้ อย่ากินนะแต่ฝากไว้ก่อนได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ

ห้ามจุ๊บนะห้ามจุ๊บห้ามสลับถุงนะจำได้ นะคะคุณป่า ครับผม

ถือไว้อย่างนี้ไม่ได้ กลัวหาย

ยุคนี้โหยกันมากเลยนะฮะ
เอาเดี๋ยวฝาก อะไรนี่ไว้ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นวลชวนเคี้ยวของซิม
ทำเอาเวทีของเราวุ่นวายไปพอสมควร
แต่ช่วงหน้าคือของจริง
นักสู้ทั้งสองต้องเปลี่ยนมาวุ่นวายกับเนื้อเพลง
ประคับประคองเสียงร้องให้ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน
การชิงล้านในยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้น
แม่ก็กลับมาจากตลาดเห็นถั่วถั่วเป็นร้อยโล
แม่บอกว่าเอามาไหมเยอะแยะเนี่ย

ถ้าหักลบทุนอะไรหมดทุกอย่างก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยค่ะ
คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเอง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน